ทีนี้มาดูเหตุทะเลาะวิวาดกันนำมาซึ่งการฆ่ากันตาย
เรื่องก็แค่เปิดเพลงเสียงดัง
ที่อำภาวาค่ะสมุทรสงครามนะคะคุณลุงท่านหนึ่งอายุหกสิบห้าปี
ชอบเมาแล้วก็เปิดเพลงดังอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็มีคนโทรศัพท์ไปบอกเพื่อนลุงไปเคลียร์หน่อยลุงเปิดเพลงดังอีกแล้ว
เพื่อนลุงไปเคลียร์เคลียร์ไปเคลียร์มาทะเลาะกัน
คนไปเคลียร์ถูกลุงเนี่ยนะเอาไม้หน้าสามฟาดตายเลย
ฟาดไปสามครั้งเต็มเต็มอะเนี่ยค่ะ
โอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจภูทรอำภาวาจังหวัดสมุทรสงครามได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกายและถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลท่าคาอำเภออำภาวา
ก็พบนายอุดมธนิกุลหรือตีอายุห้าสิบปีนอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านนะคะ
แล้วก็พบนายสมยศเอี้ยวพันธ์หรือเกี่ยมใช้อายุหกสิบห้าปี

ของกลางเป็นท่อนไม้กว้างสามนิ้วยาวประมาณเกือบเกือบสองเมตรนะคะ
หักสองท่อนเลยค่ะอยู่ในจุดเกิดเหตุ
ท่อนไม้นี้ก็เป็นท่อนไม้ที่นายสมยศ

เราทำเป็นภาพกราฟิกนะคะตามคำให้การของนายสมยศนะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้เขาก็ดื่มเหล้ามาจากบ้านของนาย
ประยูนน้องชายอะค่ะเขาไปทำพิธีไหว้บรรพบรุษตรุษจีน
ไงดื่มเหล้ากันมาจากนั้นก็กลับมานั่งเปิดเพลงฟังที่
บ้าน สักพักนึงประมาณสักบ่ายสามโมงนายอุดมเดินมาหา
นายสมยศที่บ้านแล้วก็บอกว่าปิดเพลงหน่อยเปิดเพลงดัง
เกินไป นายสมยศก็ปิดเพลง นายอุดมก็กลับไป แต่พอ ครับ
นายอุดมกลับไปนายสมยศเปิดอีกเปิดเพลงดังอีก
นะผ่านไปชั่วโมงนึงนายอุดมเดินกลับมาหาอีกรอบ
สองอืมแล้วทีเนี้ยเดินไปบนบ้านเลยนายสมยศบอกว่านาย
อุดมอะเอาไม้ไปตีหัวเขาก่อน ตีตั้งสองครั้ง จน ครับ
นายสมยศวิ่งหนีลงมาจากบ้านแล้วก็เรียกให้น้องชาย
มาช่วย นายอุดมก็วิ่งตามลงมาตีนายสมยศต่อแต่นาย
สมยศก็หยิบไม้จากหลังคาโรงเก็บของตรงจุดเกิดเหตุ
เอามาสู้กับนายอุดมสู้กันตีกันเนี่ยจากนั้นนายอุดมล้มลง
ก็เข้าไปตีซ้ำที่หัวจนนอนแน่นิ่งไปตอนนั้นไม่รู้ว่านายอุดมเสียชีวิต
ก็ยืนรอมอบตัวอยู่กับตำรวจนะคะ เราก็เลยส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดเหตุเลยก็ไปคุยกับน้องชายของนายสมยศ
นายประยูนเอี้ยวพันธ์ก็พาคุณศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเราอะ
ไปดูเลยนะว่าลำโพงนี่แหละที่พี่ชายชอบเปิดเพลงฟังอยู่บ่อย
เขาก็จะเปิดเพลงฟังอยู่บ้านคนเดียวเป็นประจำลำโพงมีสองตัวนะคะ
ครับมีเครื่องเล่นซีดีด้วยอีกหนึ่งตัว นายประยูนเปิดเพลงที่นายสมยศชอบเปิดนะคะ
เปิดให้คุณศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเราฟังเลย
แล้วก็เปิดระดับเสียงพอกับวันเกิดเหตุเลยบอกว่า
บอกนักข่าวเราลองฟังดูเพลงนี้เปิดดังแบบนี้มันเป็นยังไง ลงนะ จังงัง เสรี
ดังมากไหม คือนี่ลำโพงใหญ่อันนี้ลำโพงใหญ่
แต่ต่างจังหวัดเขาจะนิยมใช้ลำโพงใหญ่แบบเนี้ย อันนี้แบบโอ้โห ใช่
งานวัดอะลำโพงแบบเนี้ย ท่านผู้ชมว่ายังไงล่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเปิดอย่างนี้ลักษณะแบบนี้ถ้าอยู่แถวบ้านท่านอะ
คนแถวบ้านมันเป็นการรบกวนไหมอะไรไหมนะคะ
น้องชายของนายสมยศคนก่อเหตุเนี่ยก็บอกว่าจริงแล้วคนที่บ้าน
กับคนที่อยู่บ้านใกล้ใกล้กันจะรู้ดีนะว่าพี่ชายเปิดเพลงดังแบบนี้แหละ
อืมแต่ไม่ได้เปิดตอนกลางคืนเวลาที่เขาพักผ่อนนอนหลับกันนะ
ตอนกลางวันเปิดทีนึงก็ชั่วโมงสองชั่วโมงเอง
เพราะว่าชอบดื่มเหล้าดื่มเสร็จก็เปิดเพลงฟัง
หันลำโพงไปทางอื่นที่ไม่ใช่บ้านเพื่อนบ้านคือไม่ได้หันไปบ้านคนอื่นอะ
เขาบอกว่ากลัวจะไปรบกวนแต่ก็เปิดประมาณบ่ายสามบ่ายสี่อะ
น้องชายก็บอกว่าก็พี่ชายเคยเป็นรอปภเคยเป็นนักร้องด้วยไง
เคยอยู่วงดนตรีแล้ววงดนตรีเนี่ยดังมากนะในพื้นที่

ญาติญาติก็เลยบอกว่างั้นไม่ต้องไปร้องเพลงแล้ว
ไม่ต้องไปเป็นรอปภแล้วมาอยู่บ้านแล้วกัน

เขาเคยเป็นนักร้องอะไรแบบเนี้ย
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่คิดว่าสองคนจะมาฆ่ากันเพราะเรื่องแค่นี้นะคะ
เพราะจริงแล้วทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกันนะ

รับว่าเคยมีปัญหาทะเลาะกันครั้งหนึ่ง

ให้ตำรวจว่ากันไปตามกฎหมายอะค่ะ ไม่ได้เปิดตั้งแต่เช้าเย็นๆถ้าเช้าเย็นผมก็อยู่ไม่ได้หรอก ก็คือไม่ได้เปิดทุกวันก็เฉพาะวันไหนที่เขามีอารมณ์อยากฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะความรู้สึก
ผมก็ไม่รู้ล่ะก็อาจจะอยากจะฟังเพลงก็เปิดแต่ปกติเขาก็จะนานนานเปิดครั้งอะล่ะ อืม คือถ้าจะแนะนำตอนนี้มันก็คงสายไปแล้วล่ะใช่ไหม
อ่าก็เอาเป็นว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นกันแล้วกันจากเนี่ย

อำเภออำภาวา แม่เลี้ยงของผู้ตายคุยกับนักข่าวของเราบอกว่าเสียใจกับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและติดใจการตายของลูกชายแบบนี้ค่ะ
คือประเด็นแรกเนี่ยมีคนโทรศัพท์ไปหานายอุดม บอกว่าไปจัดการหน่อยนายสมยศเปิดเพลงดังอีกแล้ว ลูกชายก็เลยขับรถไปจนเกิดเหตุทะเลาะวิวาทจนเสียชีวิต แม่เลี้ยงก็เลยบอก
ถ้าไม่มีคนโทรมาก็คงไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น
คนที่โทรมาบอกว่าไปเคลียร์หน่อยอะไรอย่างนี้

เนี่ยลูกชายเลยซวยไปเลยเป็นคนไปเคลียร์เลยตายเลย
เห็นว่าเขาสนิทกันมั้งเลย วานให้ไปช่วยบอกให้หน่อย

เลี้ยงของผู้ตายบอกว่าไม่คิดว่าผู้ตายจะถูกนายสมยศทำร้ายร่างกายแค่คนเดียว
นายสมยศนี่หกสิบห้าแล้วแล้วไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง
เอากำลังมาจากไหนถือไม้หน้าสามมาฟาดจนลูกชายแม่เสียชีวิต
เชื่อว่าน่าจะมีคนร่วมก่อเหตุด้วยเพราะว่าลูกชายแม่ก็อายุแค่ห้าสิบอะ โอ้ก็ห่างกันสิบห้าปี
หมานโทรมาแล้วก็บอกว่าให้ออกไปจัดการคนนี้หน่อยเนี่ย
แล้วก็เขาก็ออกไปอะลุกแล้วก็ฟ้ารถออกไปเลย แล้วก็ เอ่อเขาก็ไปเถียงอะไรกันก็ไม่รู้กับคนนี้คนที่ตีเขาเนี่ย
ล้มเขาคุกคุกคานตรงนั้นเป็นขี้เลนไง แล้วยังไงต่อก็ไม่รู้ เราไม่เห็นนะเพราะเราอยู่ห่างอะรู้จักกันสนิทมากรักกันมากพากันมาที่โรงมะพร้าวกินเหล้ากินอะไรลงพี่ป้าเนี่ยเราพามากินเหล้าพอเมาแล้วก็พากันกลับ เนี่ยที่ตีกัน เออ เออสมานมันมีเรื่อง เขา สมานนะเลยบอก เออคน ก็เรื่อง ดีนะ อ่ามันก็ไม่มีเรื่องอะไรนะเนาะ เออ ก่อเรื่อง ถ้าเขาไม่โทรออกไปนะ ลูกชาย ก็ไม่ตาย
ทีนี้ทางตำรวจสพอำภาวาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเรียกญาติของผู้ตายไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ

จนถึงแก่ความตายนายสมยศเองก็รับสารภาพ
ก็นำตัวไปฝากขังที่เรือนจำกลางจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
คือยังไงมันก็ไปฆ่าเขาตายไม่ได้นะใช่ค่ะ
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าคือเรื่องแบบเนี้ย
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน โดยเฉพาะเพื่อนบ้านกันปัญหาก็บ่อย ค่ะ
แบบเปิดเพลงเสียงดังลำโพงเสียงดังบางทีเนี่ยเราเพราะของเรา ค่ะ
เรารู้สึกว่าโอ้โหเราสุนทรีย์ของเราแต่บ้านอื่นเขา
จะไม่คิดแบบเราก็ได้ ใช่แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ
ก็ต้องอยู่ที่การควบคุมสติควบคุมอารมณ์ยามโกรธเนี่ย
ก่อเหตุร้ายทะเลาะกันถึงขั้นฆ่ากันตายแบบนี้
บางทีเรื่องมันเล็กน้อยคนสนิทกันพี่น้องกันมาก่อเหตุมันก็ไม่ควร